มีดปักอกนะฮะแล้วต้องขี่จักรยานยนต์ไปโรงพยาบาลเองเกิดอะไรขึ้นคือ
มันเป็นเรื่องของไปจอดรถในจุดที่เขาห้ามจอด แล้วมีปัญหากับรอปภ
นี่นะฮะท่านผู้ชมครับ ปากอกตรงนี้เลยนะฮะหลังจากได้รับแจ้งเหตุสพ.
ผู้ชายคนนี้อายุยี่สิบปีนะครับ ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลนะฮะ
มีดเนี่ยเป็นมีดพับแทงเข้าที่หน้าอกปักอยู่ที่อกเลยอย่างนี้เลยนะฮะ
ปักมาอย่างนี้เลยโอ้โหนี่ฮะ
ชื่อสุรียุทธ์นะฮะ แพทย์ก็ผ่าตัดเอามีดออกให้รักษาอาการเรียบร้อย
ตอนนี้อาการปลอดภัยแล้ว มีพ่อชื่อธีรยุทธ์นะฮะ อายุ สี่สิบสอง มาคอยดูอาการของลูกชาย
นี่พ่อนะครับเป็นรายเดอร์ทั้งคู่ค่ะนะพ่อของคนเจ็บนะครับ
ก็คือคุณธีรยุทธ์เนี่ยบอกว่าตัวเขาแล้วก็ลูกชายมีอาชีพเป็นรายเดอร์ทั้งคู่
ขี่จักรยานยนต์รับส่งอาหารตอนที่เห็นลูกชายถูกแทงมาเนี่ย
นี่คือเสื้อของลูกชายเห็นไหมเลือดโชคมาเลย
คุณธิรยุทธ์บอกผมก็จอดรถรอออเดอร์อยู่แถวศูนย์การค้าแห่งหนึ่งที่อายุทยา
ลูกชายขี่รถจักรยานยนต์มาถึงมาหาเนี่ยคือมีมือข้างซ้ายเนี่ย
กำมีดที่ปักอยู่ที่อกใต้ราวนมโอ้โหนี่ จะโดนหัวใจอยู่แล้ว
ขี่เข้ามาเจอพ่อบอกพ่อผมไม่ไหวแล้วผมโดนยามแทงมา
ก็เลยพาลูกเนี่ยขึ้นจักรยานยนต์แล้วก็พามาส่งโรงพยาบาล
มันเกินไปจริงครับเป็นรอพอเนี่ยแค่ดูแลทรัพย์สินก็พอครับไม่ไม่ถึงก็ต้องมีมีดมีอะไรอย่างเงี้ยครับ เต็มที่ก็มีกระบองอะไรแค่นี้พอ
แต่นี่เหมือนแบบ จงใจพร้อมพร้อม พร้อมเลยครับ อ่าทีนี้ทางฝั่งของรปภคนก่อเหตุนะครับท่านผู้ชมครับหลังจากที่แทงไรเดอร์หนุ่มเข้าไปแล้วเนี่ยไปมอบตัวนะฮะที่สภ.พระนครศรีอยุธยานะครับ รปภคน
แล้วชื่อวันชื่อวรรณชัยอ่านี่ฮะ คือเขาบอกว่าอย่างนี้ฮะ เขาเป็นรปภของศูนย์การค้านะ แล้วเขาบอกนี่ผมก็โดนก่อนเหมือนกันใบหน้านี่บวมปูดอยู่เลย โดยบอกว่าตอนเกิดเหตุเนี่ยเขาปฏิบัติหน้าที่ประจำจุดศูนย์การค้าอยู่จุดหนึ่ง
นี่ อุ้ยปูด ค่ะ นี่ รอยปูดตรงนี้ นะ แล้วรายเดอร์หนุ่มที่บาดเจ็บขี่จักรยานยนต์มาจอด
ผมก็บอกว่าตรงนี้มันจอดไม่ได้นะ ให้ไปจอดในจุดที่ทางห้างเนี่ยเขาเตรียมไว้ดีกว่า
รายเดอร์หนุ่มคนนี้ก็ลักษณะหัวเสียเลยนะพูดจาไม่ดีแล้วก็ข่มขู่ว่าอะ
จอดไม่ได้ก็อย่าก็ไม่จอดแต่อย่าให้เห็นมีรถคันอื่นมาจอดนะอืม
แล้วเขาก็ขี่จักรยานยนต์ไปจอดในจุดที่ทางห้างเนี่ยเขาเตรียมเอาไว้ แล้วเดินเข้าไป เอาของให้กับลูกค้า
จากนั้นพอเขาเดินกลับมาเนี่ย เขาเห็นว่ามีรถของรายเดอร์คันอื่นมาจอดในจุดที่รปภวรรณชัยเขาห้ามจอดนี่แหละ ค่ะ
เขาก็เลยเหมือนกับยิ่งหัวเสียงหงุดหงิดใหญ่ นะคือรปภคนนี้เขาอ้างว่ารายเดอร์หนุ่มคู่กรณี
ขี่จักรยานยนต์มาหาเขาเลย แล้วลงมาจากรถเนี่ยหัวเสียมาเลยมาเปิดฉากต่อยผมก่อนเลย นี่เห็นไหม
หัวยังบวมปูดอยู่เลย ผมไม่รู้จะทำยังไงก็เลยหยิบมีดพับเล็กที่พกติดตัวไว้เนี่ย
แทงใส่ไปมั่วเพื่อป้องกันตัว
เข้าอกเลยนี่ปักคาอกเลย
ผมก็ ตุ่มไปมั่วๆแหละจนลูกค้าอีกคนที่เขาก็มาห้ามเขาบอกว่าใจเย็นๆผมก็เลย ไม่คิดอะไรว่าแล้วเขาก็ขี่รถกลับไปก็แค่นั้นนะ ผมแล้ว อ่าต่อยต่อยต่อยอย่างเดียว ก็คือเหมือนเราก็ป้องกันตัวเข้ามาต่อยแล้วก่อน

เขาก็แทงใส่ไปป้องกันตัวก่อน
แต่พ่อคนเจ็บบอกโอ้โหมันเกินไปหรือเปล่าพี่

เดี๋ยวตำรวจเขาก็จะสอบสวนขยายผล

วันนี้พารอปภที่ก่อเหตุไปชี้จุดในที่เกิดเหตุนะฮะ ชี้จุดเรียบร้อยแล้วตรงนี้
แต่พ่อคนเจ็บเขาก็แอบสงสัยอยู่บอกโอ้โห คนก่อเหตุมามอบตัว
ตำรวจไม่บอกทางฝั่งของคนเจ็บหน่อยเหรอ คนเจ็บอยู่โรงพยาบาลแต่เขาก็มีญาติญาติอยู่
พาไปชี้จกชี้จุดไม่บอกหน่อยเหรอจะได้ไปดูบ้างอะไรประมาณอย่างนี้